ที่คู่นี้บ้างดีกว่านะคะหวานไม่มีเลิกไม่มีลาจริงนะคะ
สำหรับยายาแล้วก็ณเดชน์นะคะถึงตอนนี้พี่ณเดชน์จะอยู่ไกลนะคะ
ถึงปารีแต่ก็ไม่เป็นไรจ้าขออวดความหวานนะคะ
ผ่านโซเชียลผ่านอินสตาแกรมถึงสาวยายาแบบถี่ยิบเลยนะคะ
มาทุกสิ่งอย่างค่ะทั้งแท็กรูปทั้งแท็กแคปชั่น
ครบทุกสิ่งไหนจะมีแฮชแท็กอีกคิดถึงจังเลย
โอ้โหแฟนคลับฟินกันไปเลยนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินมากเลย
ถึงขั้นฟันทงกันว่าไอจีนี้เปิดเพื่อสาวยายาหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะเจอสาวยายาเจ้าตัวยอมรับเลยนะ
ว่าเป็นปลื้มสุดจริงที่ฝ่ายชายหวานออกสื่อ
ยินดีเลยนะคะที่ให้พี่ณเดชน์อวดแฟนได้เต็มที่เลยค่ะ
อันนั้นเขาไปเที่ยวฝรั่งเศสค่ะ
แต่ว่าหนูชอบมานะ
มีแฟนค่ะบอกว่าแท็กดูแล้วแบบนั้นเดียวในเดียวแน่นอน
เหรอคะไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
ว่าความหมายของม้าน้ำเป็นแบบนั้น
หวานตลอดเลย
ดีค่ะดีใจค่ะ

ก็เลยกำลังสนุกล่ะค่ะหนูว่า

น่าจะอัดอั้นเพราะว่าคอมเมนต์ทุกรูปเลย
จากพี่ณเดชน์มือลั่นตอนนี้ก็ไม่ต้องมือลั่นแล้วเพราะว่ามีอินสตาแกรมของตัวเองแล้ว
เปิดเพื่อยาย่าเลยไหมคะไอจี ไม่
ไม่หนูว่าตอนที่เขาเปิดหนูรู้พร้อมทุกคนเลยค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยดูสัมภาษณ์เธอไปก็ยิ้มกันไป
กับท่าทางเขินแบบเขินสุดพลังจริงนะพูดถึงพี่ณเดชน์นะคะ
สังเกตไหมพี่ณเดชน์ทริปนี้นะใส่กางเกงแบบว่าเป็นรูปหัวใจ
รูปถ่ายตรงหัวใจนะคะเออคู่กันกับยายาเลย
อัดอั้นไงพอได้มีอินสตาแกรมเป็นของตัวเองก็ลงรูปสวีทของกับยายา
ให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ติดตามกันนะคะ